ท่านผู้ชมครับวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่วัน
คดีน้องชมพู่นะฮะค่ะตำรวจแถลงข่าวนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติวันนี้แถลงนะครับ
หรือว่ามีนัยสำคัญทางคดีนะฮะเพราะว่าตำรวจยืนยันว่ายังไม่พักคดีนะ
ไม่ได้ปิดคดีด้วยเป็นการแถลงความคืบหน้า
ให้รู้ว่าตำรวจเนี่ยทำอะไรไปบ้าง จุดสำคัญเลยก็คือ ค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็ตำรวจชุดทำคดีบอกว่า
คดีนี้ยืนยันได้เลยว่าน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอก
ไม่สามารถเดินขึ้นภูเหล็กไฟเองได้ จุดที่พบศพมีเหตุผลแปดข้อแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ตำรวจไปมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์หรือว่าสอบปากคำพยานแวดล้อมต่างนะครับ
หนึ่งก็คือแบบนี้ครับ เส้นทางมันสูงชันลำบากมากสูงชันถึงหกสิบองศา
มีสิ่งกีดขวางเยอะเพราะฉะนั้นน้องชมพู่เดินขึ้นเองไม่ได้
นะครับทุกผู้ชมครับสองเนี่ย อาหารมื้อสุดท้ายที่ตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับ
อยู่ในกระเพาะในร่างกายของน้องชมพู่ที่ไปเจอศพเมื่อสิบสี่พฤษภาคม
สันนิษฐานได้เลยว่าเด็กไม่มีเรี่ยวแรงพอที่จะสามารถเดินขึ้นไปเองได้
ครับชาวบ้านในพื้นที่ต่างยืนยันว่าเด็กวัยสามขวบแบบนี้
ไปได้อย่างมากก็แค่ชั้นสองของภูเหล็กไฟ
ขึ้นไปสูงจนถึงจุดที่เจอศพไม่ได้แน่นะครับ
ห่างจากบ้านเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับ
ข้อที่สี่นะครับเหตุผลที่ตำรวจบอกนะครับ
เทียบเคียงกับกรณีของชาวบ้านหลงป่าล่าสุด
ท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะคุณป้าท่านหนึ่ง

หายไปคืนเดียวชาวบ้านหากันเหมือนวันที่หาชมพู่เลย

ใช่แล้วหายไประยะทางเนี่ยไกลกว่าน้องชมพู่ตั้งเท่าตัวค่ะ
ถูกต้องแต่ชมพู่วันนั้นหาโอ้โหสามวันสามคืนทำไมไม่เจอ
ข้อที่ห้าก็คือมีแพทย์ยืนยันได้ว่าเด็กสามขวบยังไงก็เดินขึ้นเขาไม่ได้
ถ้าท่านจำได้ตำรวจถึงขั้นเชิญแพทย์ลองมาเดินขึ้นภูเหล็กไฟ

แพทย์ก็ยืนยันว่าขึ้นไม่ได้แน่นะฮะ
ข้อหกครับพ่อกับแม่น้องชมพู่เองนะครับ
ก็บอกว่าลูกสาวเนี่ยสภาพศพที่เจอคือเปลือยนะฮะ

แต่ยืนยันว่าลูกสาวถอดเสื้อผ้าเองไม่ได้นะครับ

ที่เป็นเหตุผลที่เจ้าหน้าที่บอกมานะครับ
ก็คือเส้นผมน้องชมพู่ครับ
มีส่วนหนึ่งที่ถูกตัดเป็นการตัดด้วยมีดนะครับ
เพราะฉะนั้นชัดเจนว่ามีคนพามาแล้วก็ต้องตัดเส้นผมเอาไว้

แต่เด็กตัดเส้นผมเองไม่ได้ตัดไม่เป็นนะครับ
และข้อแปดน้องชมพู่นะครับ
กลัวที่สูงกลัวป่าไม่เคยเดินไปพื้นที่แถวนั้น

คือเอาจริงน้องขึ้นบันไดบ้านเองยังไม่ขึ้นเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่เด็กจะเดินหลงไปเรื่อยแล้วไปเสียชีวิตเองที่ภูเหล็กไฟนะครับ
แต่คดีนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถ หาพยานหลักฐาน
ทางนิติวิทยาศาสตร์หรือพยานวัตถุอะไรก็แล้วแต่
นำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายได้
แต่ยังไม่เลิกทำคดีนะครับก็ต้องหาหลักฐานกันต่อไปนะฮะ
ถามว่าสงสัยใครไหมตำรวจบอกว่าก็มีนั่นแหละ
แต่มันยังพูดไม่ได้นะครับที่แน่นอนคือต้องเป็นคนที่ใกล้ชิดกับเด็ก
เด็กไว้ใจสามารถมาพาเด็กไปจากบ้านได้
โดยที่เด็กไม่ส่งเสียงร้องไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นเลย
วันนี้นักข่าวถามเหมือนกันนะเอาแล้วตกลงถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย
แล้วสถานะลุงพลตอนนี้เป็นยังไง นะ ท่านผบตรท่านก็บอกว่า ใช่
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครนะยังไม่มีใครตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะฮะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวฟังนะฮะ
ความคาดหวังเดิมเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นเราครบไปแล้ว
แต่วันนี้มันมีเหตุผลความจำเป็นที่เราต้องทำเพิ่มเติม
เพราะเราเพราะฉะนั้นการสืบสวนสอบสวนก็ยังไม่ได้ยุติ
ท่านผบครับภูริพัฒน์จากไทยรัฐทีวีนะครับ
อยากให้ท่านผอบอช่วยยืนยันนะตอนนี้ว่า
สรุปแล้วน้องชมพู่เนี่ยมีคนทำให้เสียชีวิตแล้วเดินขึ้นไปเองหรือยังไงฮะ

อยากได้เสียงท่านผบฮะว่ายังไงบ้างฮะ
ก็สรุปว่าเราเชื่อว่าน้องชมพู่ไม่ได้เดินขึ้นไปเองนะครับ
อาจจะถูกใครบางคนกระทำด้วยวิธีการใดๆไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม

เพราะฉะนั้นคนนั้นต้องรับผิดชอบขอให้มั่นใจนะครับ
ถึงแม้ว่าจะดูว่าถึงวันนี้ยังตอบคำถามพี่น้องประชาชนไม่ได้ว่าใครเป็นคนร้าย
แต่อย่างน้อยก็ยืนยันนะครับว่าเรายังไม่ละเลิกความพยายามที่จะทำงาน
ลุงพลยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีไหมครับท่านครับ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าเนื่องจากที่ผมพูดไปแล้วว่าเราไม่มีพยานหลักฐานพอที่จะตั้งข้อหาใคร
เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถแถลงได้เลยว่าเราสงสัยหรือเราไม่สงสัยใครเราพูดไม่ได้
ที่ว่าเป็นจำเลยสังคมก็ต้องถามว่าใครเป็นคนเอาตำแหน่งนั้นให้ก็ต้องไปถามผู้มอบตำแหน่งนะครับ
ตำรวจเราคงตอบไม่ได้
นี่แหละฮะที่พบตรแถลงนะครับ
หลังจากที่ผบตรแถลงจบแน่นอนหลายคนพุ่งหาลุงพลเลยค่ะ
เพราะว่าลุงพลกับป้าแตนก็คือไปนั่งฟังการแถลงอยู่ในที่แถลงข่าวด้วยนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวไล่ไปทีละประเด็นนะคุณผู้ชมเพราะลุงพลให้สัมภาษณ์หลายประเด็นเหมือนกัน
ประเด็นแรกก่อนเลยลุงพลพูดชัดเจนว่าค่อนข้างสบายใจที่ผลแถลงเนี่ยน่าจะสามารถบอกได้ว่าตำรวจไม่ได้สงสัยลุงพล
ซึ่งการให้สัมภาษณ์ช่วงนี้เนี่ยมีน้ำตาซึมด้วยนะคะ
น้ำตาปริ่มจะหยดเหมือนกันนะคะเพราะว่าก็มีการพูดถึงว่ารักหลานมากทั้งลุงทั้งป้านั่นแหละ
รักหลานมากเลยแล้วก็ตั้งใจว่าจะหาความจริงจะหาคนร้ายตัวจริงให้ได้ฟังเสียงลุงพลช่วงนี้หน่อยนะคะ
ก็อยากให้สังคมที่ ที่พยายามที่จะทำให้ลุงพลรู้สึกว่าเป็นผู้กระทำความผิดในคดีนี้ก็อยากให้ท่านให้ความยุติธรรมกับครอบครัวเราด้วยครับ
ก็อยากจะฝากถึงพ่อแม่ชมพู่นะครับ

ยืนอยู่ ยืนอยู่กับชมพู่แหละ เราก็จะสู้
แล้วก็หาทุกอย่างที่มัน สาวไปถึงคนร้ายเราจะช่วยเขาช่วยตำรวจ

ลุงอัดอั้นพอพูดถึงน้องชมพู่แล้วต้องถึงอัดอั้นไหมคะคุณลุง

คนเราอะลูกหลานรักไหม ไม่รู้ว่าคนอื่นรักแค่ไหนนะ
คือที่ฉันสงสารหมอปลามากตอนนี้คอน่าจะเคล็ดไปแล้วอะ

รัชพลทนายโนบิ
นะมีภรรยาหมอปลามีป้าแตนมีลุงพล
คือวันนี้เนี่ยคือลุงพลเขา
บอกว่าความจริงวันนี้ท่านผู้ชมครับวันศุกร์ที่สองตุลาคมนี่ใช่ไหม

ตั้งใจจะเดินทางเข้ากรุงเทพมาอยู่แล้ว

จะมาปอทจะมาแจ้งความพวกที่หมินประมาทอะไรแบบนี้

บังเอิญพบตรมีแถลงข่าว

ก็เลยตัดสินใจว่าขอมานั่งฟังร่วมฟังก็แล้วกันประมาณอย่างนี้

อยากจะมีคำถงคำถามอะไรถามยังตำรวจด้วยเรื่องคลิปเสียงที่หมอปลาเขาเผยแพร่ทางยูทูป

หรือว่าสถานะของตัวเองเป็นยังไงนี่ก็ได้นั่งฟังไปแล้วในวันนี้นะครับ ค่ะ

ไปดูที่บ้านกกอกหน่อยท่านผู้ชมครับ
ระหว่างการแถลงข่าวของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
วันนี้ก็มีการถ่ายทอดสด

คุณแม่สาวิตรีคุณพ่ออนามัยวงศรีชาพ่อกับแม่น้องชมพู่
นั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านที่บ้านกกอกที่มุกดาหาร
ผ่านทางไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละครับทุกผู้ชมครับ
โดยสรุปก็อย่างที่ท่านทราบนะครับก็คือต้องมีคนพาน้องชมพู่

หรือว่าเสียชีวิตแล้วเราไปทิ้งไว้ก็แล้วแต่
เพราะยังไงซะตำรวจยืนยันว่า
เด็กเดินขึ้นไปเองไม่ได้แน่
เราก็ถามคุณแม่น้องชมพู่นะครับ

ก็พอใจกับการแถลงข่าว
ของทางตำรวจในวันนี้นะ

เป็นไปตามที่แม่ยืนยันแล้วก็คิดมาตลอด

ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟอย่างแน่นอน

ที่ตำรวจจะจับคนร้ายตัวจริงได้

ก็ยืนยันแล้วว่ายังไม่ได้พักคดี

ที่ผ่านมาไม่เคยผิดหวัง

และแม่ก็ไม่อยากให้ตำรวจเนี่ยเปลี่ยน

มีอายุความ ยี่สิบ ปี

แถลงการของท่านผู้บัญชาการ

แม่มีความคิดเห็นหรือรู้สึกยังไงกับการแถลงการณ์ของเขาบ้างครับ

ที่แม่ใช่พูดมาตลอดเป็นยังไงบ้างแม่ตรงนี้ ดีใจมาก คือท่านก็ยืนยันตรงกับ
แล้ว ท่านหาคำตอบมาแล้ว

ขึ้นไปเองไม่ได้ เมื่อก่อนเราก็เชื่อเคยเชื่อเหมือนกัน แต่วันนี้นะมันสร้างความเชื่อมั่นให้ทุกคนได้ เรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ละ ครับแม่ซึ่งแสดงว่าถ้าน้องขึ้นเองไม่ได้แสดงว่าต้องมีมีคนพาขึ้นเหมือนที่แม่คิด ค่ะ
ค่ะ หวังค่ะแต่แม่ก็ไม่อยากจะกดดันการทำงานของท่านนะ
ไม่อยากจะกดดันไม่อยากจะทำให้การทำงานมันยากขึ้นด้วยแม่
ถ้าจะเป็นคนอื่นก็ช่างเขาแต่แม่ก็ไม่อยากจะกดดัน
อยากให้งานออกมาดีที่สุด ครับ เห็นว่าวันนี้เราก็ตั้งความหวังไว้
การแถลงการกันถูกไหมฮะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างพอใจไหม
ก็พอใจค่ะ ไม่มีอะไรที่ผิดหวังหรือแม่ไม่ไม่อยากจะตั้งคำถามอะไรเลย
ดีใจมากเขาเริ่มต้นแล้วเขารู้ทุกอย่างแล้ว
คุณแม่บอกว่านานแค่ไหนก็จะรอ

คือวันนี้ตำรวจพบตรท่านบอกว่า
ข้อหาในคดีนี้ถือว่ามีแล้วนะฮะ
เพราะถือว่ามีคนเนี่ยพาเด็กขึ้นไป

เพียงแต่ว่าคนร้ายเนี่ยมันยังไม่มีหลักฐานจะไปจับแค่
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดการแถลงข่าว พ่อน้องชมพู่บอกว่า
ดีใจแล้วก็พอใจกับคำแถลงของตำรวจก็เหมือนกับแม่นะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าน้องชมพู่ลูกสาวไม่ได้เดินขึ้นบนภูเหล็กไฟเองแน่
ยืนยันมาตลอดนะครับช่วงเวลาที่น้องชมพู่เสียชีวิต
ที่ตำรวจบอกว่า จะไม่พักคดีเนี่ยก็ถือว่าทำให้มีความหวังนะครับ
ว่าจะสามารถจับคนร้ายตัวจริงได้เพราะตัวพ่อเองนะครับ

คาดหวังเหมือนกันแต่อีกใจหนึ่งก็เผื่อไว้
ว่าความที่เราคาดหวังมากเดี๋ยวมันจะเจ็บมากครับ
ก็ยินดีตลอดครับ ไปได้ตลอด

มองว่ามันเป็นจุดสำคัญเลยก็คือ

เรื่องนี้พบตรก็แถลงเหมือนกันนะคะ

น่าจะเป็นเก้าโมงสิบเอ็ดนาทีจนถึงเก้าโมงสี่สิบเก้า
นาทีอันนี้เขาอ้างอิงมาจากเวลาที่น้องชมพู่ดูคลิปวีดีโอในโน้ตบุ๊กคลิปสุดท้าย
พฤษภาคม สิบเอ็ดพฤษภาคมโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะคะ
อ้างอิงจากเวลาที่น้องดูคลิปเป็นคลิปสุดท้าย
รวมถึงอ้างอิงจากเวลาที่ พี่สาวน้องสดิ้งใช้เฟซบุ๊กเป็นเวลาสุดท้ายคือเก้าโมงสี่สิบเก้านาที
ก่อนจะรู้ตัวว่าน้องชมพู่หายตัวไปเท่ากับว่ายืนยันได้ว่าเวลาที่น้องหายตัวไปก็คือเก้าโมงสิบเอ็ดนาที
จนถึงเก้าโมงสี่สิบเก้านาทีนะคะในช่วงเวลาสามสิบแปดนาทีตรงนั้น ครับ
ส่วนช่วงเวลาการเสียชีวิตของน้องชมพู่ค่ะมีการแถลงชัดเจนเลยจากทางแพทย์นิติเวชนะคะในการประเมินสภาพศพ
โดยให้ความเห็นบอกว่าภายในเนี่ยเริ่มเน่าแล้วก็พบหนอนแมลงวันขนาดมิลลิเมตรไปจนถึงขนาดเซนติเมตรอันนี้คือความยาวนะคะ
หนอนแมลงวันเนี่ยชอนชัยที่ปากรูจมูกแล้วก็คอทำให้อนุมานเวลาเสียชีวิตได้ว่าน่าจะเป็นช่วงระหว่างวันที่ สิบสอง พฤษภาคมถึง สิบสาม พฤษภาคม
หนอนที่อยู่ในศพวันที่แพทย์ผ่าชนะสูตรคือสิบห้าพฤษภาคมนะคะ
ระบุว่าหนอนอยู่ในระยะที่สาม ก็คือตายมาแล้วสามวัน
ถ้าย้อนหลังไปในช่วงเวลาดังกล่าวก็คือหักลบไปค่ะ
ตรวจชนะสูตรวันที่สิบห้าเสียชีวิตมาแล้วสามวันลบออกไปก็คือวันที่สิบสอง
ก็ช่วงเวลาเดียวกันกับที่แพทย์ชนสูตรสันนิษฐานเอาไว้
เท่านั้นยังไม่พอมีการทดลองซ้ำอีกนะคะ
โดยการใช้การเน่าของเนื้อหมูไปเปรียบเทียบระยะเวลาในการเติบโตของหนอน
เพราะว่าบางทีเนี่ยพื้นที่ด้านล่างที่หมู่บ้านกับพื้นที่บนภูเหล็กไฟเนี่ย
เรื่องความร้อนต่างมันมีผลในเรื่องของการเน่าเปื่อยเน่าเสียเหมือนกัน
ตรวจสอบแล้วเนี่ยนะคะอากาศบนภูเหล็กไฟที่ร้อนกว่าด้านล่างเนี่ย
เนื้อหมูข้างบนก็เน่าเร็วกว่าด้านล่างเพราะฉะนั้นก็สรุปออกมาตรงกันว่า
น้องชมพู่น่าจะเสียชีวิตในช่วงเช้าของวันที่สิบสองพฤษภาคม
หรือในช่วงบ่ายของวันที่สิบสามพฤษภาคมค่ะ
นี่เป็นภาพจากวิดิทัศน์หรือว่าวีดีโอที่ตำรวจเอามาแถลงข่าววันนี้นะฮะ
จะเห็นว่าเอาเนื้อหมูสดเนี่ยไปทดลองบนพื้นที่ภูเหล็กไฟเลยนะครับ
แล้วก็จับเรื่องของอุณหภูมิอุณหภูมิเพื่อจะดูเรื่องของระยะเวลาการเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ เพราะว่าตอนที่ไปพบศพน้องชมพู่เนี่ย
มันจะมีพวกตัวแมลงแมลงวันอะไรพวกนี้อยู่ด้วยหนอนเหนินอะไรพวกนี้นะครับ
ตำรวจยังอธิบายเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับทุกผู้ชมครับ
ภาพที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นภาพที่มาจากการแถลงข่าวของพบตรในวันนี้นะครับ
คือตำรวจเนี่ยบอกว่าพบร่องรอยบาดแผลตามร่างกายของน้องชมพู่หลายจุด
แต่ไม่พบบาดแผลที่ทำให้อันตรายถึงชีวิต
ไม่มีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
จากรายงานการชนะสูตรของแพทย์ระบุว่าไม่สามารถระบุหาสาเหตุการเสียชีวิตได้
เพราะตอนที่ไปเจอศพไปพบศพเนี่ยศพก็เน่าแล้วนะฮะ
แต่เจ้าหน้าที่ได้สอบปากคำแพทย์ชนะสูตรระบุว่ามีความเป็นไปได้สูง
ที่น้องชมพู่เสียชีวิตจากการขาดน้ำและขาดอาหาร
ก็จะเหมือนกับข้อมูลที่เราเคยได้มาแล้วก็นำเสนอให้ท่านทราบมาหลายเรื่องนะครับ
คือที่เจ้าหน้าที่บอกว่า น้องชมพู่เสียชีวิตจากการขาดน้ำขาดอาหาร
เนื่องจากสภาพเน่าในผิวหนังเน่าน้อยกว่าการเน่าในอวัยวะภายใน
เนื่องจากผิวหนังขาดน้ำทำให้เนื้อเยื่อของผิวไม่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์
และจากการตรวจกระเพาะไม่พบอาหารในกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กส่วนต้น
แพทย์ให้ความเห็นว่าเกิดจากกระบวนการเน่าของศพเทียบเคียงกับเคสอื่นๆที่ก็มีของเหลวคล้ายกัน
จึงไม่สรุปว่าของเหลวนั้นคืออาหารนะฮะเดี๋ยวดูนะครับทุกผู้ชมครับรายละเอียดที่เกิดขึ้นที่ตำรวจสรุปมานะครับ
ช่วงเวลาที่คาดว่าชมพู่หายตัวไปช่วงเวลาที่คาดว่าจะเสียชีวิตและเรื่องสาเหตุการเสียชีวิต
สอบสวนที่ผ่านมาของเจ้าหน้าที่ตำรวจ จะขอนำเสนอโดยย่อด้วยหัวข้อดังต่อไปนี้
เวลาที่เกิดเหตุ เวลาที่น้องชมพู่หายตัวไป คือช่วงเวลาระหว่าง เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที ถึง เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที
โดยอ้างอิงจากข้อมูลที่น้องชมพู่ดูคลิปวิดีโอในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊คเป็นคลิปสุดท้าย
จนกระทั่งเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที อ้างอิงจากข้อมูลโทรศัพท์ที่พี่สาวของน้องชมพู่ใช้เฟซบุ๊กเป็นเวลาสุดท้าย
เริ่มเน่าอย่างชัดเจน และพบว่ามีหนอนแมลงวันขนาดเป็นมิลลิเมตรไปจนถึงขนาดเซนติเมตรชอนไชอยู่บริเวณปาก รูจมูก และซอกคอของน้องชมพู่
น้องชมพู่จึงน่าจะเสียชีวิตในระหว่างวันที่ สิบสอง พฤษภา เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภา เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เป็นห้วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และจากการสอบปากคำนักกีฏวิทยาที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับหนอนและแมลงได้ให้ความเห็นว่าหนอนที่อยู่ในศพของน้องชมพู่ในวันที่แพทย์ทำการผ่าชันสูตร
เน้นนะครับ ในวันที่แพทย์ทำการผ่าชันสูตรในวันที่ สิบห้า มิใช่วันที่ สิบสี่ พฤษภาวันที่พบศพ
นักกีตะบอกว่าหนอนนั้นเนี่ยอยู่ในระยะที่สามซึ่งเป็นระยะสุดท้าย จึงได้วิเคราะห์ว่าน้องชมพู่น่าจะเสียชีวิตมาอย่างน้อยสามวัน
ซึ่งเมื่อนับย้อนหลังไป ช่วงเวลาดังกล่าวก็จะอยู่ในช่วงเวลาวันที่ สิบสอง พฤษภา ซึ่งอยู่ในห้วงเวลาเดียวกันกับที่แพทย์ผู้ชันสูตรได้สันนิษฐานไว้
และจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน ได้จำลองการเน่าของเนื้อหมู เพื่อเปรียบเทียบระยะเวลาการเติบโตของหนอนบริเวณดังกล่าว
จึงพบว่าบริเวณจุดพบศพบนภูเหล็กไฟจะมีอัตราเร่งในการเน่ามากกว่าปกติ
เพราะบริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิและความชื้นสัมพัทธ์ที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์มากกว่าด้านล่าง
ซึ่งการเจริญเติบโตของหนอนดังกล่าวจะมีความยาวเข้าสู่ระดับเซนติเมตรตั้งแต่วางไข่เป็นเวลา สามสิบสาม ชั่วโมง
ซึ่งวิเคราะห์จากการทดลองนี้แล้ว น้องชมพู่จะเสียชีวิตอยู่ในช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง ไปจนถึงช่วงบ่ายของวันที่ สิบสาม
ซึ่งก็สอดคล้องกับการสันนิษฐานของแพทย์ผู้ชันสูตร
จึงเชื่อได้ว่าน้องชมพู่น่าจะเสียชีวิตอยู่ในช่วงเวลาวันที่ สิบสอง พฤษภาเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นห้วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

จากสภาพศพของน้องชมพู่พบร่องรอยบาดแผลตามร่างกายหลายจุด แต่ไม่พบว่ามีบาดแผลใดทำอันตรายได้ถึงชีวิต และไม่พบบาดแผลการถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วย
จากรายงานการชันสูตรของแพทย์ระบุว่าไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้เนื่องจากศพเน่า แต่จากการสอบปากคำแพทย์ผู้ชันสูตรเพิ่มเติมนั้น แพทย์ได้ให้ความเห็นว่ามีความเป็นไปได้สูงที่น้องชมพู่จะเสียชีวิตจากการขาดน้ำขาดอาหาร เนื่องจากสภาพเน่าในผิวหนังน้อยกว่าอวัยวะภายใน สาเหตุมาจากที่ผิว
ซึ่งหลังจากที่คลิปเมื่อสักครู่นี้เป็นคลิปที่สองนะคะ
เกี่ยวกับช่วงเวลาสำคัญที่น้องชมพู่หายตัวไป
แล้วก็ช่วงเวลาที่น้องชมพู่เสียชีวิตเนี่ย
สาเหตุการตายอย่างที่คลิประบุไปว่าไม่สามารถระบุได้แน่ชัด
แต่ทีนี้มีนักข่าวคนหนึ่งถามขึ้นมา

คือถามว่าตำรวจคิดว่าพฤติการหรือความต้องการของคนร้าย
แง่ของทางการสืบสวนเนี่ยต้องการอะไร
คือถ้าไปย้อนดูเนี่ยครอบครัวน้องชมพู่เอง
ก็ถือเป็นครอบครัวชาวบ้านปกติทั่วไปนะคะ
ไม่ได้เป็นครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวยอะไร
จะจับน้องไปเรียกเงินค่าไถ่ก็ดูแล้วไม่น่าจะใช่
หรือจะหวังทำไม่ดีไม่ร้ายในทางเพศ
เอาตรวจร่างกายออกมาแล้วก็ไม่ได้มีร่องรอยการถูกล่วงละเมิด

แล้วในแง่การสืบสวนของตำรวจเนี่ย
คิดว่าคนร้ายต้องการอะไร
เรื่องนี้ผบตรบอกว่าผมขอไม่ตอบ
พบตรพูดคำนี้นะคะว่าประเด็นนี้ผมขอไม่ตอบ

แต่มีการอธิบายถึงสิ่งสำคัญบางอย่างนะคะ

ทั้งครอบครัวและชาวบ้านเนี่ยเอ่อ
ตำรวจเนี่ยเอาผลการสอบสวนทั้งครอบครัวและชาวบ้านมาวิเคราะห์ว่า
คนที่จะเข้าถึงตัวเด็กหรือตัวน้องชมพู่ได้

ก็รู้พฤติการน้องชมพู่คือน้องไม่เคยให้ใครอุ้ม

เพราะฉะนั้นคนที่สามารถจะทำให้เกิดเรื่องแบบนี้
ที่ตำรวจบอกว่าต้องรับผิดชอบเรื่องนี้เนี่ย
หนึ่งเลยต้องรู้จักภูเขาก็คือภูเหล็กไฟ
อย่างน้อยก็ต้องเคยเดินขึ้นไปค่ะ

แต่ที่แน่คือก็ต้องเป็นคนใกล้ชิด
พอที่น้องจะยอมไปไหนมาไหนด้วย
ให้อุ้มก็ต้องสนิทกันจริง
และที่สำคัญพบตรพูดเลยนะคะว่า
ถ้าจะถามว่าตำรวจมีข้อสงสัยใครไหม

ข้อเท็จจริงหรือแฟกต์ เราได้รับการยืนยันจากญาติพี่น้องว่าน้องเนี่ย ไม่ไปไหนกับใครที่แปลกหน้า ถ้าเราเชื่อเรื่องนี้

เราก็ต้องดูว่าใครที่เข้าถึงตัวน้องได้โดยที่น้องไม่ร้อง
ไม่มีปัญหาไม่ต่อต้านไม่นู่นไม่นี่หรือถูกถ้าถ้าไม่ใช่แบบนี้ก็อาจจะถูกบังคับไป
เป็นคนที่สนิทรู้จักไปไหนได้เลยกับสองไม่รู้จักไม่อะไรแต่ว่าใช้วิธีบังคับหรืออันที่สามสองอย่างผสมกัน
คนที่สามารถจะทำให้เกิดเรื่องนี้ได้ เราเชื่อจากตรรกะว่าเขาต้องรู้จักภูเขานั้น ใช่ไหมอ้วน

หรืออย่างน้อยก็เคยเดิน ต้องมีความชำนาญพอสมควรเพราะตำแหน่งที่พบมันไม่ใช่ปกติที่มนุษย์ทั่วไปจะไปเดินตรงนั้น
ตำรวจมีข้อสงสัยในใจอยู่ไหมมีเยอะด้วย มีสงสัยใครเป็นพิเศษไหมมี พูดได้ไหมไม่ได้
เพราะฉะนั้นก็คือต้องมีคนพาน้องชมพู่ไปจากบ้านนี่แหละ

ในช่วงเวลาวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยมันมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่น้องเนี่ยอยู่กับพี่สาวสองคน แล้วก็ดู ยูทูบ คนหนึ่งคือน้องชมพู่พี่สาวก็ใช้โทรศัพท์มือถือ

เรื่องนี้เนี่ยแม่น้องชมพู่เองเคยตั้งข้อสงสัยไปยังลุงพล
ลุงเขยน้องชมพู่ว่า สิบเอ็ด พฤษภาคมมันมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งในวันนั้นน่ะลุงพลยังเคลียร์ไม่ได้ยังตอบไม่ชัด

ที่ว่ามาพาเด็กไปจูงมือเด็กไปหรือว่าอุ้มเด็กไปโดยที่สดิ้งเนี่ยที่อยู่ด้วยกันไม่เห็นน้องเลยเนี่ยว่าใครมาอุ้มไปเนี่ยแสดงว่า
คนคนนั้นต้องสนิทมากชมพู่ยอมให้อุ้มอะ ทั้งทั้งที่ปกติชมพู่ ใช่
จากการสอบปากคำพยานแวดล้อมทั้งหมด

จากแปลกหน้าอะไรก็ไม่เอาเลย ท่านผู้ชมครับ วันนี้นะฮะคนที่สามารถอุ้มน้องชมพู่ได้ ร้องไห้เลย
ต้องเป็นคนใกล้ชิดหรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยนะ อันนี้ลุงพลเขาบอกผมก็เคยมีภาพอุ้มน้องชมพู่ คือถ้าไม่นับพ่อกับแม่ที่เคยอุ้มน้องชมพู่เนี่ย อันนี้ก็มีลุงพลเนี่ยที่เคยมีภาพอุ้มน้องชมพู่ อ่า ค่ะ
ใช่ก็ในครอบครัวก็อุ้มกันหมดนั่นแหละ

พูดตรงก็คือแม่น้องชมพู่เขาก็สงสัยลุงพล
ลุงพลบอกผมก็มีภาพอุ้มน้องชมพู่เนี่ย

ภาพนี้คือที่วัดถ้ำผาแด่นที่สกลนคร

แล้วญาติทุกคนเนี่ยก็อุ้มนะ
ไม่ใช่ว่าผมอุ้มคนเดียว
แต่ใครจะไปอุ้มชมพู่เนี่ย

คือญาติญาติทุกคนก็สามารถอุ้มชมพูได้
แต่ต้องเป็นอารมณ์ที่น้องยินยอมเท่านั้น

แล้วก็อันนี้ใช่ไหมคะที่บอกว่า แล้วก็ ไม่เกี่ยวครับ

พี่น้องกับคนอื่นที่ชมพู่เชื่อใจสามารถอุ้มได้

หรืออะไรที่เป็นญาตินี่ได้หมดไม่ใช่ทั้งสี่คน ไม่ใช่ป้าแตนกับลุงพล
ผมก็ยังยืนยันอยู่นะว่าลุงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยได้อุ้มชมพู่เท่าไหร่
เขาบอกว่ามีแค่อุ้มแค่พ่อแม่แล้วสดิ้งแล้วก็คนที่ วันที่
วันที่มีภาพออกสื่อไปที่ผมอุ้มชมพู่แล้วใส่เสื้อ
คณะกรรมการสถานศึกษานั้นอยู่ที่ถ้ำผาแด่น
วันนั้นอากาศร้อนมากผมพาหลานผมไปเที่ยวที่ถ้ำพาแดดแล้วผมเลยอุ้มหลานผม
เพราะว่าอากาศร้อนมากเด็กเดินลงภูเขาพาแดดไม่ได้
เพราะเราอุ้มชมพู่มาเพราะว่าน้องเหงื่อออกเยอะ
วันนั้นก็เลยผมก็ได้ถ่ายรูปไว้ ทุกอย่างวันนั้นคือเป็นวันที่ผมพาน้องไปเที่ยว
ทีนี้มันมีอีกประเด็นนึงนี่ช่วงที่พบตรแถลงข่าวอยู่นะฮะ
แล้วลุงพลป้าแตนก็นั่งฟังอยู่นะครับ
คือทางตำรวจเนี่ยได้แถลงเรื่องช่วงเวลาที่คาดว่าคนร้ายเนี่ยจะมาพาน้องชมพู่
หรือว่าจะมาอุ้มน้องชมพู่ไปจากบ้าน
ก็คือเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึงเก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีสิบเอ็ดพฤษภาคม
ที่น้องชมพู่ดูอยู่แล้วก็ช่วงเวลาสุดท้ายของโทรศัพท์มือถือ
สดิ้งพี่สาวน้องชมพู่พี่สาววัยสิบสามขวบ
กำลังเล่นอยู่นะฮะ ก็คือเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึงเก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที
แต่พอพูดถึงเรื่องนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนที่ไปสัมภาษณ์ตอนหลังนะว่าเอ๊ะเนี่ยตำรวจเขาสงสัยว่าช่วงเวลานี้นี่แหละเนี่ย
ถ้าจะไปจับดูเหมือนกับลุงพลแกก็จะดูไม่ค่อยเห็นด้วยกับตำรวจนะ
ช่วงเวลานี้เนี่ยนะคือลุงพลบอกว่าอ้าวก็ไหนสดิ้งบอกว่าวันนั้นนอนหลับไม่ใช่เหรอ
แล้วทำไมวันนี้มาบอกใช้มือถืออยู่อะไรอย่างนี้
มาวัดจากเวลาที่ใช้มือถืออะไรแบบเนี้ย อ่าหมายความว่ายังไงกันแน่ทำไมมันไม่ตรง
น่ะ ค่ะ เดี๋ยวลองฟังลุงพลดีกว่า ซึ่งผมฟังตั้งแต่แรกแล้วว่า ทางพนักงาน สืบสวนสอบสวนนะครับที่ลงไปทำคดีน้องชมพู่นะครับ เมื่อกี้ท่านผมผมได้ฟังจากท่านผู้กำกับเบียร์นะครับ
พูดออกมาว่า เวลาที่ท่านระบุ ที่ชมพู่หายตัวเป็นเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึงสิบถึงเก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีท่านระบุว่าเป็นเวลาที่ชมพู่หายตัว
ซึ่งท่านเอาหลักฐานนี้มาจากไหนจากการดูคอมพิวเตอร์ของน้อง สดิ้งใช่ไหม
แต่ก่อนหน้านั้นน้องสดิ้งบอกว่า
น้องสดิ้งเผลอหลับไปตอนแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีถึงเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที
ซึ่งเวลาดังกล่าว ซึ่งเวลาตรงนั้นมันคาดเคลื่อนไปเยอะ
แล้วท่านรู้ได้ไงว่า น้องสดิ้งกับน้องชมพู่ ยังเล่นคอมพิวเตอร์หรือดู วีดีโอดังกล่าวอยู่
ข้อมูลตรงนี้มันทำให้ลุงพลกังวลใจอะไร
กังวลเรื่องเวลาครับอันนี้กังวลเรื่องเวลาว่าทำไมท่านท่านต้องระบุ
ในเมื่อท่านไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ทำไมท่านไม่เชื่อสดิ้งที่พูด
ว่าน้องสดิ้งพูดโกหกตั้งแต่แรก เรื่องเวลา
และมันจะทำให้ลุงพลกลายเป็นผู้ต้องสงสัยได้ไหม
ก็ถ้าเกิดท่านพยายามเชื่อมเวลาตรงนี้มาถึงสี่สิบเก้านาที

ก็ถ้าถ้าเป็นเวลาที่ท่านยืนยันท่านยืนยันได้ยังไงว่า
คอมพิวเตอร์ที่น้องเปิดอยู่นั่นน่ะน้องดูตลอดเวลาหรือไม่
นี่ฮะที่ลุงพลเขาก็ติดใจสงสัยการแถลงของตำรวจ
ก็คือต้องบอกว่าเป็นประเด็นเดียวที่ลุงพลพูดออกสื่อเลยจริงว่า
ค่อนข้างกังวลเหมือนกันในเรื่องของห่วงเวลานี้
ก็ประมาณว่าก็วันนั้นสดิ้งบอกหลับไม่ใช่เหรอ
แต่ถ้า ฟังจากข่าวก่อนหน้านี้เรื่องสดิ้งหลับในวันนั้นเนี่ย

บอกว่าก็คุยกับลูกสาวก็บอกให้ลูกสาวบอก
ตำรวจก็บอกตำรวจก็คุยกันเรียบร้อยแล้วบอกว่า
ยังไงถ้ามีการสอบถามจะบอกใครอะไรยังไงก็บอกว่า
สดิ้งหลับก็แล้วกันในช่วงเวลาวันนั้น

เพราะในช่วงเวลานั้นเนี่ยยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
และใครคือคนร้ายใครแบบไหนอะไรยังไง
คดีมันยังแบบไม่ชัดเจนอะไรยังไง
แทนที่จะให้เด็กมาบอกว่าเห็นแบบนั้นเห็นแบบนี้
ก็ให้เด็กบอกไปเลยดีกว่าว่า ไม่รู้ไม่เห็นอะไร ไม่รู้ไม่เห็นอะไร

อันนี้ก็เป็นคำให้การของฝั่งแม่นะคะ
แต่ลุงพลเขาก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัยนะตรงนี้ก็แล้วแต่แล้ว

พยานหลักฐานที่เขาไปสอบไปได้มาเรื่องรายละเอียดของการใช้โน้ตบุ๊กมือถืออะไรต่างนานาครับ
ทีนี้มาดูอีกหนึ่งหลักฐานที่หลายคนคาดหวังใช้คำนี้เลยดีกว่า
พันธุ์ตำรวจเอกพระเด็จงามละม่อมผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ก็บอกว่าจากการสืบสวนสอบสวนพยานหลักฐานในคดีน้องชมพู่เนี่ยนะ
ตำรวจสอบปากคำพยานไปเนี่ยสามร้อยแปดสิบสี่ปาก
นำเข้าสำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบปากแบ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญสิบสามปาก
วัตถุพยานสำคัญในที่เกิดเหตุได้หนึ่งร้อยสิบสามชิ้น
พบวัตถุพยานในที่เกิดเหตุที่สำคัญนะคะสิบหกชิ้น
รวมความคืบหน้าทั้งหมดของสำนวนเนี่ยเก้าร้อยสิบแปดหน้า
คำเดิมนะคะชมพู่ไม่ได้เดินขึ้นไปเสียชีวิตที่ภูเหล็กไฟเอง
มีคนอุ้มขึ้นไปแน่นอนนี่คือสิ่งที่ตำรวจย้ำ
พันตำรวจเอกวาทีอัศวุฒิมางกูล หัวหน้ากลุ่มงานตรวจชีว เคมีและเขม่าวดินปืนสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจบอกว่า
สำหรับคดีน้องชมพู่ที่สภกกตูมเนี่ยนะมีการส่งวัตถุพยานมาให้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมจนถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ
สพกกตูมส่งมาให้ทั้งหมดเนี่ยสองร้อยห้าสิบเจ็ดรายการ
หนึ่งในนั้นคือประเด็นเรื่องของเส้นผมที่เจอบนศพน้องชมพู่
หลายคนก็คาดหวังเลยว่าเนี่ยถ้าไปตรวจดีเอนเอมันจะต้องรู้ได้แน่นอนเลยว่าใครอยู่กับน้องเป็นคนสุดท้าย
หรืออาจจะชี้ไปสู่ว่าใครเป็นคนร้าย
เรื่องการตรวจ ดี เอ็น เอ เส้นผมที่พบข้างศพน้องชมพู่ในที่เกิดเหตุบนภูเหล็กไฟ สามสิบหก เส้น
ตำรวจยืนยันนะคะว่าเป็นผมน้องชมพู่เองค่ะ
เพราะลักษณะของผมเนี่ยเป็นผมที่ไม่ได้มีรากผมคือเป็นผมลักษณะถูกตัดด้วยมีด
คือเขาไปส่องกล้องดูแล้วลักษณะปลายผมเนี่ยมันคือเป็นรอยตัดด้วยมีดสามสิบหกเส้น
แล้วก็มีมีดที่ตัดวางไว้ด้วยถูกมีดตัดวางเอาไว้นะคะ
ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นของคนร้ายแต่ยืนยันว่าเป็นผมน้องชมพู่อ้างอิงมาจาก ดี เอ็น เอ ฝั่งสายของแม่น้องชมพู่
สองร้อยห้าสิบเจ็ด รายการ มีการตรวจ ดี เอ็น เอ เป็นการตรวจในส่วนของ เส้นผม จากที่เกิดเหตุนะครับ
เราพบเส้นผมจากที่เกิดเหตุซึ่งเส้นผมนี้นะครับจะไม่ตรวจไม่พบรากผมนะครับ

การตรวจไม่พบรากผมนะครับจะเป็นการตรวจหาไมโตคอนเดรียน ดี เอ็น เอ ได้อย่างเดียวนะครับ
ในส่วนของไมโตคอนเดรีย ดี เอ็น เอ อย่างที่บอกนะครับ เป็นอีก ชุดการทดสอบหนึ่งนะครับ
ที่เป็นการทดสอบในส่วนของการตรวจ ดี เอ็น เอ ในสายของมารดา
หมายความว่า กรณีของเส้นผมจากที่เกิดเหตุนะครับ
ถ้ามีไมโตคอนเดรียนะครับตรงกับผู้ใดนะครับเราจะไม่ได้หมายความว่าคนนั้นเป็นคนร้ายนะครับ
ก็คือในที่เกิดเหตุเนี่ยมันมีเส้นผมที่ถูกตัดอยู่
ใช่ไหมก็ชัดเจนว่านั่นคือเส้นผมของน้องชมพู่นะครับตรวจพิสูจน์เรียบร้อยนะฮะ
แต่ตำรวจเขาก็ขยายความประมาณว่าถ้าจะไปดูแบบทำไมถึงยืนยันว่าเป็นเส้นผมน้องชมพู่
เพราะว่าถ้าเป็นผมลักษณะถูกตัดแบบนี้แล้วก็ตรวจสอบเนี่ยมันก็จะได้เป็น สายสายของดีเอ็นเอไป
คือมันไม่สามารถระบุตัวตนได้ว่าเป็นของใครแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันไม่มีรากผม
จริงการตรวจดีเอนเอเหล่านี้มันจะต้องมีแบบอย่างถ้าเป็นเส้นผมคือต้องมีรากผมเพื่อไปตรวจเซลล์
รากผมคือเราดึงถอน เนี้ยมันจะ มีรากผมติดไป อ่า ที่มันจะเห็นเป็นปลาย ขาวๆอะนั่นน่ะคือรากผมเอาไว้ตรวจเซลล์เพื่อตรวจหา ดี เอ็น เอ ว่าตรงไม่ตรงกับใครอย่างไร อืม
แต่นี่เป็นผมที่ถูกตัดเพราะฉะนั้นมันไม่มีไม่มีเซลล์รากผมให้ตรวจก็ต้องใช้วิธีตรวจอีกแบบหนึ่งซึ่งมันไม่สามารถชี้ตรงได้เหมือนตอนตรวจรากผมตรวจเซลล์แบบนั้นแต่มันจะสามารถบอกได้ว่าใกล้เคียงกับใครสายไหนมาจากทางไหนยังไงก็คือสายผู้หญิงของตัวของผู้ที่เป็นตัวบุคคลที่เสียชีวิตที่จะต
แต่ว่าแล้วคนร้ายตัดเส้นผมเด็กทำไมพวกนี้มันก็ต้องไปขยายผลต่อใช่ค่ะตัดเพื่ออะไรเพราะทำพิธีอะไรหรือว่าตัดทำไมแต่ยืนยันว่าเด็กเนี่ยตัดเองไม่ได้แน่เนี่ยอันนี้ต้องไปขยายผลต่อนะครับทุกผู้ชมครับส่วนเส้นผมเส้นอื่นถ้าเจอเศษเส้นผมเส้นขนถ้าเจอว่ามีของคนอื่นที่ไม่ใช่ของน้องชมพู่อยู่แล้วมีผลออกมาเพิ่มเติม
ก็ยังไม่ได้หมายความว่าเขาจะคือคนร้ายใช่ค่ะแต่เขาก็ต้องมาตอบคำถามกับตำรวจให้ได้ว่าทำไมเส้นผมหรือเส้นขนของคุณถึงมาตกอยู่ที่ศพหรือใกล้ศพของน้องชมพู่อยู่ตรงนั้นได้ยังไงประมาณอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็อย่างที่บอกครับคือลุงพลเองก็ตั้งใจมาฟังแถลงข่าวเพื่อจะถามคำถามตำรวจด้วยค
การแถลงข่าวแล้วก็ให้สื่อมวลชนสัมภาษณ์เนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งภรรยาหมอปลาที่ก็มาด้วยนะครับ ได้ยกมือขึ้นนะฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็บอกว่าขออนุญาตให้ลุงพลได้สอบถามหน่อยได้ไหมคะ
แต่ว่าพบตรท่านบอกว่าโอ้โหคงอนุญาตให้ลุงพลหรือว่านายชัยพลวิพาเนี่ยถามไม่ได้เพราะไม่อย่างนั้นก็ต้องให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับน้องชมพู่เนี่ยได้สอบถามด้วยเอาอย่างเช่นวันนี้พ่อกับแม่น้องชมพู่ก็ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ด้วยไม่อย่างนั้นมันก็ไม่เท่าเทียมเดี๋ยวดูนะฮะช่วงนี้นะครับ
คงไม่นะครับเดี๋ยวถามไปถามนอกรอบแล้วกันนะครับเรายุติแค่นี้ ก็เดี๋ยวถามก็ถามทางเจ้าหน้าที่นะครับครับเพราะว่าถ้าไม่งั้นก็เปิดโอกาสให้คนที่เกี่ยวข้องถามหมดทุกคนเพราะพ่อแม่เขาไม่ได้อยู่ด้วยตรงนี้นะครับขอบคุณนะครับ
ก็พอไม่ได้สอบถามไม่ได้ถามผบตรนะครับหลังแถลงข่าวเนี่ยนะครับ ลุงพลบอกว่า ความจริงก็ไม่ได้กังวลอะไรนะหลังจากที่นักข่าวก็เลยไปถามตอนหลังนะ ลุงพลบอกก็ไม่ได้กังวลอะไรเท่าที่ฟังการแถลงข่าวเนี่ย วันนี้ก็อยากจะถาม ตำรวจแล้วอยากจะขอคำตอบค่ะให้ชื่นใจสักสองสามคำก็ยังดี แต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้ก็ไม่มีโอกาสได้ถามเลย อืม
ก็เลยฝากคำถามผ่านสื่อมวลชนนะฮะ ว่าตามที่ตำรวจเนี่ยแถลงรายละเอียดเกี่ยวกับการตรวจเส้นผมเนี่ยที่บอกว่าถ้าจะเป็นของใครก็คือน้องชมพู่หรือไม่ก็สายทางผู้หญิงเนี่ย นั่นหมายความว่าตัวเขาก็คือลุงพลเนี่ยไม่เกี่ยวแล้วใช่ไหม เนี่ยอยากจะถามตำรวจเอืม ค่ะ รื่องนี้เหลือเกินนะครับ แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ถาม

มีแต่ลุงพลคนเดียวที่ขึ้นไปที่เป็นฝ่ายเครือญาติ
ถ้าท่านยืนยัน อ่าผลการผ่าชนสูตรวันที่สิบห้า สิบแปด
ใช่ค่ะคือเอาจริงถ้าอ้างอิงตามคำพูดที่ผบตรพูดอย่างชัดเจนแล้วจริงก็คือว่า
ณตอนนี้ไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาใครเลยในคดีนี้

ก็น่าจะเป็นคำตอบได้แล้วนะในเรื่องนี้
ก็พอบอกว่าลุงพลก็ไม่ได้อยู่ในสถานะผู้ต้องสงสัย

คือถ้าใครสงสัยก็ไปถามอะไรกันเองเพราะว่าตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหา

หมอปลาครับหมอปลามือปราบสัมภเวสีที่ก็ยืนยันหนักแน่นมาตลอดว่าเชื่อในตัวลุงพล ว่าไม่ได้ทำร้ายน้องชมพู่วันนี้ก็มาด้วยนะครับ
หมอปลาบอกว่าเสียดายมากความจริงวันนี้ตั้งใจมากที่จะมาถามพบตรแต่ก็คิดว่าท่านคงมีภารกิจเยอะนะครับ
ก็เลยไม่ได้สักถามอะไรกันแล้วส่วนใหญ่นักข่าวก็ได้ถามไปหมดแล้ว
แล้วเอาไปยื่นเป็นหลักฐานทางคดีให้กับทางตำรวจที่มุกดาหารนะเผื่อจะช่วยสืบสวนอะไรได้บ้าง

ที่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งโทรศัพท์มาถามผู้ชายคนหนึ่งในบ้านกกอก
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยโอ้ยขบวนการต่างเนี่ย
ลักษณะเหมือนกับมีการสร้างเรื่องที่จะใส่ร้ายลุงพลอะไรอย่างนี้

ก็มันมีการพูดว่ามันมีคนเนี่ยขึ้นไปบนเขาเนี่ย
ช่วงระหว่างตีสอง ถึงเก้าโมงเช้าเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ก็อยากถามท่านว่าได้ไปสอบถามหรือยัง
นะฮะเพราะเรายืนยันเลยว่าคลิปตัวนี้มันไม่มีการตัดต่อ

แต่ว่ามันเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการสืบสวนและสอบสวนนะครับ เสียใจไหมที่วัน
นี้เรากลุ่มทางเราไม่ได้ถามอะไรเลยไม่สามารถพูดอะไรได้เลย คือเราคิดมาตั้งแต่ที่แรกแล้วว่าผมคิดมาแล้วว่าคงไม่ได้ถามหรอกก็แต่ นี่แหละค่ะก็ต้องบอกก่อนนะว่า
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
หลังจากเพิ่งรับตำแหน่งหมาดเมื่อวานนี้
มาวันนี้ก็แถลงกระครั้งใหญ่เลยนะคะ
ย้ำอีกครั้งสรุปให้ฟังแบบช็อตต่อช็อต
ในแต่ละคำตอบที่ชัดเจนของผบตรในการแถลงวันนี้
เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่เลยนะคะว่า
นี่คือการแถลงความคืบหน้าไม่ใช่การแถลงปิดคดี
คืออย่างที่บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนติดตามข่าวน้องชมพู่

อาจจะมีมุมความเชื่อบ้างร่างทรงบ้างอะไรบ้าง
โดยที่ไม่เห็นการทำงานหรือว่ารายละเอียดของเจ้าหน้าที่เลย
เพราะฉะนั้นการแถลงวันนี้ก็คือการแจ้งให้ทราบว่า
ตลอดสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจเขาทำอะไรไปถึงไหน
และมีรายละเอียดอะไรที่สามารถเปิดเผยให้ประชาชนรับรู้ได้
ซึ่งการแถลงมีทีมสืบสวนที่ลงพื้นที่

ซึ่งมีการแต่งตั้งคณะทำงานสืบสวนคลี่คลายตั้งแต่ ยี่สิบสาม มิถุนายน
ก็มีทั้งตำรวจภูทรภาคสี่กองบังคับการสืบสวน
กองบัญชาการตำรวจนครบานกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
โดยพลตำรวจเอกสุวัสดิ์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นหัวหน้าคณะ
ตอนนั้นท่านยังเป็นรองพบตรอยู่นะคะ

จากข้อมูลทั้งจากพยานหลักฐาน
ข้อหาเนี่ยตั้งรอเอาไว้แล้วนะคะ
มีการตั้งข้อหาในคดีนี้รอเอาไว้แล้วสามข้อหาด้วยกัน

ข้อหาที่ว่ามีอะไรบ้าง
พรากเด็กไปจากบิดามารดา

และสามซ่อนเร้นอำพรางศพ

นี่คือสามข้อหาที่ตำรวจเขาตั้งเอาไว้แล้ว
เพียงแต่ว่าผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจบอกว่า
ก็รู้นั่นแหละก็มีนั่นแหละแต่หลักฐานมันยังไปไม่ถึง
มันยังมัดได้ไม่แน่นหนาพอ
สรุปก็คือตำรวจเชื่อว่าชมพู่ไม่ได้เดินขึ้นไปเอง
ต้องถูกใครบางคนอาจจะกระทำด้วยทางตรงหรือทางอ้อม
พาขึ้นไปแล้วทำให้เกิดการเสียชีวิต
เพราะฉะนั้นคดีนี้ต้องมีคนที่รับผิดชอบ
แต่ผู้กระทำผิดถึงขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะออกหมายจับ
ดำเนินคดีกับใครได้แม้จะพยายามรวบรวมมาตลอดสี่เดือน
เดิมเนี่ยวางแผนการสืบสวนสอบสวนไว้เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ
แต่จนถึงวันนี้แล้วเนี่ยมันก็มีความจำเป็นที่ต้องทำเพิ่มเติมในบางส่วนนะคะ
จากที่คาดหวัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดำเนินการเสร็จไปแล้ว
นะคะ คดีนี้เนี่ย เป็นการตั้งข้อหาว่า พรากเด็กและกักขังหน่วงเหนี่ยวเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
และข้อหาซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายทำลายและอำพลางศพ
หลักๆประมาณนี้ แต่ผู้กระทำผิดถึงขนาดนี้เนี่ย
เรายังไม่มีพยานหลักฐานฟังพอที่จะออกหมายจับหรือดำเนินคดีกับใครได้
แม้ว่าจะได้มีความพยายามรวบรวมพยานหลักฐานมาถึงสี่เดือนก็ตาม
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยังยืนยันด้วยนะคะว่าการสืบสวนนี้ยังไม่ได้มีการยุติ
คดีเนี่ยมีอายุความ ยี่สิบ ปี ถึงแม้ว่าตามระเบียบถ้าดำเนินคดีใครไม่ได้
ภายในหนึ่งปีก็จะต้องส่งสำนวนให้อายการ
แต่ถ้ามีหลักฐานที่จะเอาผิดใครได้คดีอายุความ ยี่สิบ ปีก็ดำเนินได้ตามหลักกฎหมาย
ก็อยากให้ประชาชนเข้าใจแล้วก็มั่นใจด้วยถึงแม้วันนี้จะตอบไม่ได้ว่าใครเป็นคนร้ายอย่างชัดเจน
แต่ตำรวจยังไม่หยุดทำงานนะคะ
ถ้ามีพยานหลักฐาน ที่เราสามารถจะดำเนินคดีกับใครได้นะครับ เรามีอายุความถึง ยี่สิบ ปี
แล้วเรื่องการสืบสวน ก็จะทำไป เท่าที่เราสามารถจะแสวงหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมได้
ก็ขอให้เข้าใจว่าไม่ใช่เป็นการเลิกไม่ใช่
แต่จังหวะเวลาหรือการทำงานมีผ่อนมีเบามีหนักมีเร็ว แล้วแต่เหตุผลความจำเป็น
นะครับแล้วขอยืนยันว่าเราดำเนินการไปตามหลักกฎหมาย
เราต้องมั่นใจว่าถ้าเราจับแล้วเนี่ย ต้องฟ้องศาลได้
เราต้องมีโอกาสที่ศาลจะลงโทษได้
เราไม่ได้คิดแค่ว่าพอมีหลักฐานแค่พอจับ
ถ้ามีคิดว่าหลักฐานแค่พอจับกลุ่มเนี่ยเราทำไปแล้ว
แต่เราดูถึงการต่อสู้ในชั้นศาล
เพราะว่าก็จะต้องมีกระแสอะไรเกิดขึ้นมาอีกเต็มไปหมด
ขอให้มั่นใจนะครับถึงแม้ว่า จะดูว่า
ถึงวันนี้ยังตอบคำถามพี่น้องประชาชนไม่ได้ว่าใครเป็นคนร้าย
แต่อย่างน้อยก็ยืนยันนะครับว่าเรายังไม่ละเลิกความพยายามที่จะทำงาน
ภายใต้หลักการยึดถือที่ว่าเราทำตามกฎกติกา
ไม่มีนอกเหนือไปจากนี้ครับ

ของคดีนี้เนี่ยพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งว่ายังไง

แนวทางการสืบสวนของตำรวจลุงพลยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีไหมครับท่านครับ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าเนื่องจากที่ผมพูดไปแล้วว่า
เราไม่มีพยานหลักฐานพอที่จะตั้งข้อหาใคร นะครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถแถลงได้เลยว่าเราสงสัยหรือเราไม่สงสัยใครเราพูดไม่ได้
ที่ว่าเป็นจำเลยสังคมก็ต้องถามว่าใครเป็นคนเอาตำแหน่งนั้นให้
ก็ต้องไปถามผู้มอบตำแหน่งนะครับ ตำรวจเราคงตอบไม่ได้
คือที่นักข่าวถามนี่ก็คือถามในวงที่นักข่าวเขาสอบถามหลังการแถลงข่าวนะ

ไม่ได้ว่าถามให้ว่าลุงพงลุงพลเขาฝากมาถามอะไรเปล่านะครับ
อันนี้คือถามกลางวงเลยเพราะว่าเอาจริงเป็นคำถามที่ทุกคนก็อยากถามแหละ
ในใจว่าตกลงแล้วมันจะยังไง ซึ่งผบตรยอมรับนะคะว่าคดีนี้มันยากจริง
เพราะว่าหนึ่งมันมีกระแสต่างที่ถูกสร้างมีการกดดันเจ้าหน้าที่
นิติวิทยาศาสตร์ที่ตอนแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่คาดหวังไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
แต่ผลที่ออกมามันก็ช่วยอะไรไม่ได้มากเท่าที่คาดหวังเอาไว้
มีการทำลายน้ำหนักพยาน
ตำรวจบอกว่าไม่ได้รับฟังแค่ว่าพยานพูดอะไรนะคะแต่ฟังเพื่อเอาไปประกอบหลักฐานอื่น
ทีนี้ก็มีนักข่าวถามอีกค่ะพอตำรวจพูดถึงเรื่องของการทำลายน้ำหนักพยานว่า
แล้วคนที่ทำลายน้ำหนักพยานที่ว่าเนี่ยเกี่ยวข้องกับการตายของน้องไหม
พบตรตอบเสียงดังอีกแล้ว ประเด็นนี้ผมขอไม่ตอบครับ
แล้วก็ยืนยันคำเดิมว่าก็ยังไม่ได้ตั้งข้อหาใครไม่ได้บอกว่าคนร้ายมีกี่คน
ไม่ได้บอกจำนวนผู้ต้องสงสัยเพราะทุกอย่างเนี่ยมันมีอยู่ในสำนวนจากข้อเท็จจริง
อีกครั้งว่าครอบครัวก็ยืนยันแล้วว่าน้องเนี่ยไม่ไปกับคนแปลกหน้า
เพราะฉะนั้นแนวทางที่พิจารณาสามแนวทางก็คือ หนึ่ง.
คนที่เข้าถึงตัวน้องได้สองเป็นคนที่ไม่รู้จักแต่บังคับหรืออาจจะเป็นทั้งสองอย่าง
ส่วนอีกเรื่องที่พิจารณาก็คือต้องเป็นคนที่รู้จักภูเหล็กไฟมีความชำนาญในพื้นที่
ส่วนประเด็นเรื่องแรงจูงใจว่าทำเพื่ออะไรจะเป็นเรื่องทางเพศหรือเหตุผลอื่น
ก็ยังต้องไปหาต่อเพิ่มเติมโดยซักปากคำจากผู้ที่เกี่ยวข้องว่าความขัดแย้ง
หรือว่าเรื่องอะไรที่มันเข้าเกณฑ์ได้บ้าง นักข่าวถามอีกค่ะว่าแล้วท่านสงสัยใครเป็นพิเศษไหม
พบตรตอบชัดเจนว่ามีครับแต่พูดไม่ได้แต่ย้ำตรงนี้ว่าไม่เลิกสืบสวนแน่นอน
แม้ตอนนี้จะยังไม่ได้ตั้งข้อหาใครแต่ก็จะยังคงเดินหน้าสืบสวนไป
พบตรพูดแล้วนะคะว่าไม่ได้ตั้งข้อหาใครเพราะฉะนั้นทุกคนยังเป็นผู้บริสุทธิ์ค่ะ
ผู้สื่อข่าวถามคำถามสุดท้ายที่เชื่อว่าคนทั้งประเทศอยากรู้
คดีนี้มีโอกาสจับคนร้ายได้ไหมเราจะได้รู้ไหมว่าใครทำให้น้องชมพู่เป็นแบบนี้
ผบตรตอบแค่ว่า ยืนยันละกันว่ายังไม่เลิกทำคดี และขอให้คนร้ายที่ฟังอยู่นอนเครียดต่อไปนะครับ
มีความหวังลึกๆอยู่ครับ ถึงบอกเราไม่ทิ้งนะครับ ก็ขอให้คนร้ายที่ฟังอยู่นะครับ ขอให้ท่านนอนเครียดต่อไปนะครับ เพราะเรายังไม่เลิก นี่ฮะ เนี่ยประโยคทิ้งท้าย
ขอให้คนร้ายที่ฟังอยู่นอนเครียดต่อไป เพราะตำรวจยังไม่ได้เลิกทำคดี
คือพอพบตรพูดเรื่องนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ถ้าตัดภาพกลับไปที่บ้านกกอก
ว่าดูแล้วคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เนี่ยพอใจมาก
กับที่พบตรบอกว่าไม่เลิกทำค

นะฮะเดี๋ยวดูนะฮะ ก็มีความหวังลึกๆอยู่ครับถึงบอกเราไม่ทิ้ง
นะครับก็ขอให้คนร้ายที่ฟังอยู่นะครับ

นอนเครียดต่อไป นะครับเพราะเรายังไม่เลิก

คือมันก็ตรงอะนะ
ถ้าเกิดว่าใครทำผิดคนนั้นก็ต้องเครียด
แม่แล้วหลังจากนี้แม่ยังตั้งความหวังไว้เท่าเดิมไหม
เท่าเดิมค่ะแม่จะหวังเท่าเดิมทุกวัน
จะไม่หวังมากขึ้นหรือน้อยลง
ถ้าเกิดวันหนึ่งเราหวังเราหวังมากๆนะ แม่รู้ว่าผิดหวังมันจะเป็นยังไง
คดีนี้ก็ตำรวจก็บอกมาตลอดว่ามันก็ยากนะ
เนื่องจากสภาพพื้นที่เนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิดเลยนะ
ตามถนนหนทางหน้าบ้านจุดไหนก็แล้วแต่นะครับ
ที่สำคัญคือไม่มีใครเห็นเลยว่าใครพาเด็กที่ศูนย์หายไป
หลังจากนั้นก็มีการช่วยกันตามหาเยอะแยะไปหมด
วันที่เจอศพก็มีผู้คนเยอะแยะไปหมด
ค่ะ กลางคืนด้วยมันก็เลยยากหลายสิ่งหลายอย่าง
ท่านผู้ชมครับวันนี้พลโนตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
หรือว่า ท่านรองแต้มนะนี่เป็นภาพรายการพิเศษ ของทางไทยรัฐทีวีเมื่อช่วงกลางวันนะฮะ
ตอนนั้นผมก็ทำรายการอยู่นี่แหละตอนที่มีการแถลงข่าวนะ
แต่ตอนนี้ท่านอยู่กับไทยรัฐนิวโชว์นะฮะ ผมนั่งอยู่กับคุณรัชพร ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้ตัวจริงอยู่กับดิฉันนะอันนั้นยังเป็นตัวที่ผ่านไปแล้วในอดีต
ก็หลังจากการแถลงข่าวเสร็จนะฮะทาง รองแต้มเนี่ยนะฮะ
หลังจากได้ฟังเนี่ยบอกว่าก็ถือว่าเป็นการแถลงข่าวที่ชัดเจนแล้วก็เหมาะสมนะฮะ
เนื่องจากตลอดเวลาที่ผ่านมาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วันเนี่ยสังคมต้องการคำชี้แจงจากตำรวจมาตลอด
ว่าการสืบสวนสอบสวนคดีของน้องชมพู่เนี่ยมันไปถึงขั้นตอนไหนทำอะไรไปแล้วบ้าง
การชี้แจงในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการลดกระแสดราม่าที่มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
เป็นฝ่ายทีมนั้นทีมนี้แม้ว่าตอนนี้ตำรวจ จะยังไม่มีหลักฐานมัดตัวคนร้าย
แต่คดีก็มีอายุความถึงยี่สิบปีซึ่งตำรวจก็ยืนยันแล้วว่าจะสืบสวนต่อไป
กว่าจะปรากฏหลักฐานใหม่แล้วก็นำไปสู่การจับกลุ่มตัวคนร้าย
ข้อหาก็มีไว้แล้วนะฮะ อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า ส่วนตัวเนี่ยไม่เชื่อมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ จะเดินขึ้นไปบนเขาภูเหล็กไฟด้วยตัวเองได้ ต้องมีคนใกล้ชิดสนิทสนมที่เด็กไว้วางใจมาพาออกจากบ้านไป หรืออาจจะเป็นคนที่เข้ามาแล้วใช้กำลังบังคับจับตัวเด็กออกจากบ้านไป พลตรีวิชัยนะครับบอกว่าขณะ
ฐานทั้งพยานบุคคลวัตถุพยานแล้วก็ ดี เอ็น เอ อยู่พอสมควร แต่ยังขาดจิ๊กซอว์บางอย่างจิ๊กซอว์บางตัวเท่านั้นที่จะเชื่อมโยงไปสู่การจับกลุ่มตัวคนร้าย ซึ่งทางอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับบอกว่าอาชญากรทุกคนเนี่ยเชื่อว่ายังไงต้องทิ้งร่องรอยความผิดเอาไว้เสมอ และคนที่กระทำความผิด ก็มักจะออกอาการดิ้นรน อืม
ผมบอกเลยว่าน้องชมพู่สามขวบนี่สูงประมาณก็เก้าสิบเซนแบ่งครึ่งแล้ว
จากหัวสะดือมาสนะเหนาแล้วเหลือประมาณยี่สิบห้าเซนผมถามว่าจะขึ้นเขางี้ได้ไหม
มันไม่ได้ดังนั้นคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องเป็นคนที่ใกล้ชิด
คนที่สามารถน้องชมพู่จะให้ไปได้ยกเว้นคนที่มา ใช้ความรุนแรงและนำเข้าไป
แต่ตรงนั้นก็ต้องมีเหตุผลทำไมต้องทำอย่างนั้น
คิดว่าเป็นไปได้ไหมตำรวจรู้อยู่แล้วแหละ ว่าคือคนนี้ มันก็อยู่แถวเนี้ย
ในวงนี้นี่แหละที่อยู่ตรงนี้นี่แหละ รู้ไหมรู้ไหม คือตำรวจเนี่ย
ตำรวจเนี่ยผมว่าเขามีหลักฐานพอสมควร แต่เทคนิค ประสบการณ์อย่างท่านผบตรเนี่ย ครับ
ท่านมีประสบการณ์ อย่างพวกเราทำงานมาด้วยกันเนี่ยครับ
รู้ประสบการณ์แล้วเราสามารถจะมองออกได้ว่า
ใครเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยได้ และเราต้องให้ตั้งข้อสังเกต
คนที่กระทำความผิดเนี่ย มันจะดิ้นล้นมากที่สุด
ระหว่างรอหลักฐานที่จะมาถึงเนี่ยคุณจะทำยังไงก็ได้
ต้องปัดให้ได้ว่าอย่าให้มาใกล้ตัวดังนั้นอาชญาวิทยาเขาบอกเลย
คนที่กระทำความผิดเนี่ย ต้องทิ้งร่องรอยและต้องทำอะไรให้ได้
อย่ามาให้ถึงเขาต้องแสดงให้ได้ อาจจะพูดเก่ง แสดงอะไรเก่งอะไรต่าง
ก็ทำให้เห็นว่าทำให้คนอื่นนี่น่าเชื่อถือ
พอน่าเชื่อถือปุ๊บเนี่ยก็ตำรวจจะได้ เหมือนกับกดดัน
ไม่ต้องมาถึงเขาหรืออะไรอย่างนี้
ไอ้คนพวกกลุ่มพวกนี้เขาก็จะมี มีสมัยก่อนผู้ต้องหาเวลาบางทีโอ้โหมาพูดมาทำอะไร ครับ
สุดท้ายพอมีหลักฐานหน่อยรับสารภาพเลย
ยังไงซะสุดท้ายตำรวจก็น่าจะจับกลุ่มตัวคนร้ายได้ในที่สุดนะฮะ อ่า ค่ะ
ซึ่งตอนที่มีการแถลงเนี่ยนะคะ
กล้องหนึ่งคือซูมดูลักษณะท่าทางสีหน้าของลุงพลอีกกล้องหนึ่งคืออยู่ที่บ้านกกอกที่บ้านพ่อแม่น้องชมพู่ก็ดูสีหน้าท่าทางของพ่อแม่น้อง
ชมพู่เหมือนกันนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลเจ้าของเพจคุณหมอ
ป้าแตนแล้วก็ของพ่อแม่น้องชมพู่จากการนั่งฟังการแถลงจากพบตรวันนี้ด้วยนะคะ
เริ่มที่แม่น้องชมพู่ที่ฟังแถลงอยู่ที่บ้านกันก่อน
หมอก็วิเคราะห์แบบนี้จังหวะที่ฟังเนี่ยก็ไม่ได้แสดงความกังวลอะไร
มีการเหลือบมองไปทางซ้ายขณะนั่งฟังแถลง
แต่ตรงนี้คุณหมอบอกว่าไม่ได้มีนัยยะอะไร
คิดว่าน่าจะเป็นการเหลือบมองพ่อน้องชมพู่หรือว่านายอนามัยสามีมากกว่า
ส่วนตอนที่นักข่าวไทยรัฐทีวีสัมภาษณ์หมอก๊อฟก็วิเคราะห์ว่า
เป็นเสียงที่ยังควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ไม่ได้หงุดหงิดไม่ได้มีความกังวล
ส่วนฝั่งพ่อน้องชมพู่นายอนามัยนะคะหมอก๊อฟบอกว่า
มีจังหวะที่เอามือไปถูตามร่างกายบางช่วงเนี่ยเอามือจับเข่า
แสดงถึงความกังวลใจเครียดอึดอัดใจไม่สบายใจ
ไปดูฝั่งลุงพลกันบ้างที่มาฟังแถลงถึงที่ห้องเลยเนี่ยนะคะมาฟังด้วยตัวเองเลยเนี่ยนะ
ตอนฟังเนี่ยตั้งใจฟังมากมีการก้มจดอะไรด้วย
แต่หมอก๊อฟบอกว่าบางจังหวะนั่งกัดฟัน
หลังแถลงจบสื่อมาสัมภาษณ์ลุงพล
ลักษณะค่อนข้างมีอารมณ์
น้ำเสียงฉุนเฉียวมีร้องไห้เป็นบางช่วง
เห็นชัดว่ากังวลใจและหงุดหงิด
ส่วนป้าแตนตอนเริ่มแถลงเนี่ยตั้งใจฟังมาก
แต่หลังเริ่มมีช่วงที่หลับตานาน

ลุงพลเนี่ยมีบางครั้งซึ่งสังเกตได้ชัดเลยนะครับ
ว่ามีนั่งกัดฟันด้วยแล้วก็มีความกังวลใจนะครับ
มีการก้มหน้าด้วยตอนที่บางทีตอนที่นักข่าวสัมภาษณ์นะครับ
แล้วก็รวมไปถึงเนี่ยเหมือนกับรู้สึกว่าหงุดหงิดใจเล็กน้อยนะครับ
เรื่องห้วงเวลานะครับที่น้องชมพู่หายไป ซึ่ง มันขยายเวลาจากเดิมนะครับ ก็ทำให้ลุงพลมีส่วนคาบเกี่ยวตรงนี้ด้วย ลุงพลก็เลยกังวลใจ
ได้มากขึ้นด้วยนะครับ ก็มีส่วนนะครับ
ส่วนป้าแตนนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับ
ตอนฟังตั้งใจฟังมาก บางครั้งก็มีการหลับตาด้วย
เป็นช่วงๆเนี่ยก็แสดงว่ารู้สึกฟังจนเบื่อด้วยนะครับ
ที่ท่านผบตรนะครับบอกว่าไม่มีหลักฐานใหม่ไว้เอาผิดเนี่ยนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็มีคิ้วขมวดก็แสดงว่ามีความเครียดมีความกังวลใจอย่างชัดเจนนะครับ
มีบางครั้งที่คุณพ่ออนามัยเนี่ยมียิ้มมุมปากนะครับ
แสดงถึงความสะใจเล็กๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ
มีการเอามือลูบแขนนะครับหรือว่ามีการที่เอามือไปกุมหัวเข่า
ล็อกหัวเข่าเนี่ยอันนี้ก็แสดงถึงความเครียดวิตกกังวลใจนะครับ
เป็นเสียงที่ควบคุมอารมณ์ได้นะครับ แล้วก็เอ่อเสียงที่ไม่ดูหงุดหงิดมากนะครับ
ตอบไปเรื่อยๆเรียบๆตาม step ของเธอไปนะครับ
ก็เป็นการวิเคราะห์ของคุณหมอก๊อฟนะคะ
เจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่คุณนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูล
นิ่มนะครับ ได้ไปคุยกับ คุณตาชาญหลาโพแล้วก็นางสมควรหลาโพนะฮะก็คือคุณยายสมควร

ของพบตรเหมือนกันนะครับในวันนี้นะครับนี่ฮะคุณตาชาญก็เลยเคยพา
ลูกนะ ทั้งลูกสาวลูกชาย ลูกเขย ขึ้นไปสาบานดื่มน้ำสาบาน
ร่วมกันมาแล้วนะครับวันนี้คุณนฤทธิ์ไปคุยด้วยหลังการแถลง
ข่าวของตำรวจนะครับ คุณตาชาญบอกว่าดีใจที่พบตรยืนยันว่า
ยังไงก็ยังไม่เลิกในการทำคดีน้องชมพู่ และคนร้ายเนี่ย จะ
ต้อง นอนเครียดต่อไปนะครับ ต่อให้อีกยี่สิบปีเนี่ยคุณตาบอกว่า
ก็รอได้นะครับหวังว่าตำรวจจะจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว หาก
เป็นไปได้ในชีวิตนี้เนี่ยคุณตาบอกว่ายังไงก็ขอให้จับให้
ได้ก่อนที่ตัวตาเนี่ยก็จะตายก็แล้วกัน อยากเห็นหน้าคนที่ทำ

สาธุ สาธุ เออสาธุสบายใจ ไม่พักคดีแล้วก็ตามตัวคนร้ายตัวจริงมา
ลงโทษให้ได้นี่สาธุ เฝ้ารอทุกวัน นอกจาก ตาจะไม่มี ตายังเฝ้ารอทุก
ชีวิตแล้วก็ ไม่ได้ไม่ได้รอ คงไม่ถึงยี่สิบปีที่ท่านพูดหรอก
เพราะอายุตาก็จะเข้าเจ็ดสิบแล้วจับได้เมื่อไหร่ก็ดี ไม่ไม่รีบ
ร้อนไม่รีบร้อนไม่รีบเร่งของเจ้าที่เขาเขาจะสืบไปเรื่อยก็
ก็ดี ถ้าขอให้ชัวร์ ใช่ ตาคิดว่าจับคนร้ายตัว แต่ขอให้ชัวร์ ใช่ไหมครับ อืมอืม
จริงได้แน่นอนเขาอยู่ถึงขนาดนี้แล้ว ตาคิดว่าไม่จับแพะแน่นอน
ตำรวจเขา ไม่ย่อท้อ เราก็พอใจ ใช่ ขอบคุณในความพยายามตำรวจ
ขอบคุณ ยายมีอะไรอยากจะบอกกับตำรวจผบคนใหม่ไหมครับ อืม ก็ไม่มีอะไรมากนะ
สบายใจเราก็กลัวอยู่นะ
ออไปไหนไปไหนก็กลัวอยู่

ถ้ามาอีกหน่อยเปิดไฟก็
คิดว่ายาย
เออไอ้ไม่ใช่ยายไม่เท่าไม่เท่า
เออ จะมาแล้วจะมาหยอกเราแล้ว คือ

แกล้งยายแล้วมันจะถ้าแกล้งได้

คิดถึงคิดถึงมากด้วย

คุณตาชาญบอกโอ้โหตาก็จะเนี่ย

คดีอายุความยี่สิบปีอย่าให้ถึงขั้นนั้นเลย

ก็ยังอยากอยากรู้อะยังอยากจะอยู่ที่รู้ว่าใคร
คุณตาก็ให้สัมภาษณ์เราไปก็ ร้องไห้น้ำตาไหลนะฮะ
คุณตาก็ยังแข็งแรงอยู่ผมเคยไปบ้านกอกเคยไปนั่งคุยด้วย
อายุเก้าสิบสบายมากคุณตาเชื่อผมยังแข็งแรงอยู่อยู่ได้เป็นร้อยปีแน่
ให้ถึงขั้นนั้นเลยฮะ ก็ขอให้จับได้โดยเร็วก็แล้วกัน ใช่ค่ะ เร็วได้ยิ่งดีนะคะอีกหนึ่งบุคคลที่ก็ต้องบอกว่าก็อยู่ในพื้นที่ข่าวของกรณีน้องชมพู่มาตลอดเหมือนกันนะคนก็ให้ความสนใจเยอะเหมือนกัน
ก็คือเนี่ยแหละค่ะณแตนายนรินทร์หละโพน้าของน้องชมพู่เราก็ไปพูดคุยกับณแตเหมือนกันนะคะว่าฟังแถลงแล้วเป็นยังไงคิดเห็นยังไงบ้างณแตบอกว่าชื่นชมนะชื่นชมการทำงานของตำรวจมากๆเลยเพราะว่าสิ่งที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติชี้แจงในวันนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างละเอียด สิ่งที่ชี้แจงมีหลักฐานแล้วก็ที่มาที่

เฉพาะเรื่องที่ตำรวจแถลงว่าน้องชมพู่ไม่สามารถขึ้นไปเองบนภูเหล็กไฟได้คือตอนแรกณแตบอกเขาหวั่นใจ เขาหวั่นใจมากว่าตำรวจจะสรุปคดีนี้ว่าน้องเนี่ยขึ้นไปเองแล้วก็เสียชีวิตแล้วสุดท้ายคดีก็จะจบไปแบบนั้นแต่พอตำรวจยืนยันว่าน้องไม่ได้ขึ้นไปเองเนี่ยณแตบอกครับ ดีใจมากเชื่อเลยว่าตำรวจจะต้องจับคนร้ายตัวจริงได้แน่ๆรวมถึง

ท่านแถลงมาเป็นข้อมูลที่ เราไม่คาดคิดว่าตำรวจทำงาน ละเอียดมากครับขนาดดูที่หนอนตัวหนอนสรุปที่ตัวหนอนในตัวน้อง เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังใช้ เนื้อหมู ไปไป ไปล่อแล้วก็มาดูว่าระยะมันยังไงผมว่าสิ่งพวกเนี้ย เราเห็นตำรวจทำงานแล้วเรารู้สึกว่า เรามั่นใจว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจับผู้ร้ายได้
นอน เราเห็นพฤติกรรมของของหลานเนาะ ถ้า ถ้าห่างห่างจากสายตา ญาติญาติเนี่ยเขาเขาจะ ไม่เดินไปไม่เดินไปไกลนะครับ ลองไปไปที่นาไปที่นาก็จะไปกับยาย ถ้าอะไรที่มันรกๆเนี่ยเขาเขาไม่ไปแน่นอนแล้วเขาจะจะบอก ซึ่ง เราก็เชื่อว่า เป็นไปไม่ได้หรอกน้องที่จะขึ้นไปเองนะครับ จะอยู่กับญาติไม่ห่างสายตาคือว่า เอาแบบว่าไปนาเนี่ยคือมันรกละ
ถ้าเจอรกๆเนี่ยเขาจะไม่ไป ตั้งแต่การน้องหายไปนะครับ เราเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะขึ้นไปไกลขนาดนั้นนะครับ อย่างมากก็แถวละแวกใกล้เคียงนะครับ ท่านผู้ชมครับถ้าย้อนไปดูเรื่องราวที่เกี่ยวข้องในคดีน้องชมพู่ตั้งแต่เรานำเสนอข่าวมาเนี่ย เรื่องของการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ยแล้วก็มีการแถลงในวันนี้ก็จะเหมือนกับที่เราเคย ค่ะ

จะสังเกตได้ว่าจะมีผู้ที่เขาเป็นพวกร่างทรงเนี่ยก็จะมาอยู่เยอะ เออนี่ดิฉันอยากรู้เหมือนกันนะว่าร่างทรงทั้งหมดที่เคยรวมตัวทั้งโทรมาไลน์มาที่บ้านก กอกเนี่ยเขาได้ฟังแถลงหรือเปล่า ครับ สงสัยจะได้ฟังหรือยังไร เพราะวันนี้อยู่ดีๆมีคนหนึ่งโผล่มา เออยังไม่หมดอีกเหรอคะ นี่ตำรวจเขาแถลงแล้วนะ เอ้า ต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า เนี่ยอยู่ดีๆก็มานะฮะ นี่อะ มาร้องไห้อีกแล้ว ไม่รู้คุณนฤทธิ์บุญนิ่มไปเจอ
นะ น้องน้องไม่ได้กลับบ้าน น้องเป็นเทพธิดาน้องมาขออัญเชิญ ให้น้องลงมาน้องเถิดนะ

ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ไม่ เป็นอะไรครับ
คุณนฤทธบุญนิ่มไปเจอพอดีเธอ ก็บอกเนี่ยวิญญาณน้อง ชมพู่มาเข้าสิงร่างเชื่อว่ามีมนต์ดำอะไรพวกนั้นน่ะคุณนฤทธิ์ตกใจไหมเนี่ย

บอกว่าเป็น อะไรนะร่างทรงนาคน้อย นภาลัยอะไรเนี่ยความจริงมีพระมาหลายรูปนะก่อนหน้านี้นะ
คนนี้จำได้ที่โทรมาร้องเพลงให้แม่ชมพู่ฟัง
แล้วบอกต้องไปยกขันอะไรร่วมพิธีถึงจะจับคนร้ายอะไรได้
แล้วคุณแม่น้องชมพู่ไม่เชื่อเลยอะอืม

ปรากฏว่า พอเรานำเสนอข่าวสารอะไรไปเนี่ยสำนักพุทธท่านก็ไล่จัดการซะ
ค่ะจนก็ต้องออกจากพื้นที่ไปก็หลายรูปใช่นะครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งนะ อืม ที่บ้านกกอกในวันนี้นะฮะ อืม ค่ะ
เห็นมีคุณอัจฉริยะอะไรเหรอวันนี้ ใช่แหมหนึ่งคนที่เขาก็มีบทบาทในเรื่องนี้มาตลอด
มีการแสดงความคิดเห็นไลฟ์ต่างก็เหมือนกันนะคะคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมค่ะมาสังเกตการฟังการแถลงคดีน้องชมพู่ด้วยนะ
มีการดักรอขอจับมือกับผบตรด้วยคุณผู้ชมดูจังหวะนี้หน่อยสิ ครับ
นี่ค่ะก็เป็นจังหวะที่นายอัจฉริยะเนี่ยยืนดักรอพบตรตรงทางขึ้นบันไดเลยนะคะ
แล้วก็ขอจับมือกับพบตรพร้อมสวัสดีทักทาย
พบตรเองก็ตบไหล่ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มนะคะ
ก็ถามว่ามาทำอะไรมาทำไมวันนี้
นายชนะก็บอกว่าก็มาสังเกตการณ์เฉยไม่มีอะไร
ส่วนที่ภาพที่จับมือก็ทักทายกันตามภาษาคนรู้จักอะ
ก็เคยทำงานร่วมกันกับท่านผอบตร.
สมัยที่ท่านยังอยู่ในตำแหน่งรองพบตร.
อันนี้คุณอัจฉริยะเขาพูดไว้นะคะ
ซึ่งถ้าจำได้คุณผู้ชม
เขาก็มีประเด็นกันอยู่กับลุงพลเนาะที่ว่าจะฟ้องร้องกัน

ว่านายอัจฉริยะเนี่ยมีการไปไลฟ์แล้วก็อาจจะพูดจ้าผัดพิงอะไรแบบนี้นะคะ
คือกลายเป็นว่าวันนี้ที่ที่ทำการที่แถลงข่าวเนี่ย
มีทั้งลุงพลอยู่ที่นั่นมีทั้งนายอัจฉริยะอยู่ที่นั่น

อืมก็อย่างที่บอกเขามีประเด็นกันอยู่
จนถึงขั้นลุงพลเนี่ยต้องไปปรึกษาทนายสิทธาหรือว่าทนายตั้ม
ที่ก็เคยเป็นคู่กรณีเก่าของนายอัจฉริยะนี่แหละ

อ่าแต่พบตรท่านก็คงเป็นจังหวะเดินเจอพอดีอะใช่ไหม

นะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าคดีนี้ยังไม่จบนะครับ
เพราะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่า คดียังทำต่อนะครับ
เพียงแต่ว่าวันนี้ ได้รายงานให้ทราบว่าจนถึงขณะนี้
ตำรวจได้ทำแบบไหนอะไรยังไงและทำอะไรไปแล้วบ้าง
ก็อย่างที่ท่านได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้ติดตามข่าวสารกันมา
ส่วนนี้ฮะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายรัฐมนตรีนะครับ
วันนี้ให้สัมภาษณ์นักข่าว ค่ะ บอกว่าออกคดีน้องชมพู่เหรอ
พบตรรายงานให้ผมทราบแล้ว นะ เดี๋ยวฟังนะฮะ
บิ๊กตู่หน่อยนะครับเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่นะครับ
เห็นทางผบตรคนใหม่เขาที่เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งค่ะ
แถลงปิดคดีของน้องชมพู่ที่มันยาวนานมา

ไม่ดีเหรอ นายกจะติดตามข่าวนี้ไหมคะเพราะว่า
ตามมาทุกวัน ตามทุกเรื่องบอกว่าตามทุกเรื่อง
ไม่ใช่พอไม่พูดถึงก็นายกไม่ได้ตามนายกทำงานทุกวัน
เรื่องไหนค้างเรื่องไหนตามก็ว่ากันไป

ก็ฟังเขาสิเดี๋ยวผมต้องฟังเขาพูดก่อน
นายกคิดว่าตำรวจเขาจะจับคนร้ายได้ไหมคะ?
รายงานแต่เพียงว่าเออวันนี้มีความก้าวหน้าอย่างนี้อย่างนั้นนะ
ผู้สงสัยเป็นยังไงสถานการณ์สอบสวนเป็นยังไงใช่ไหม
เดี๋ยวฟังเขาดิ แหมผมเป็นนายก
เมื่อกี้นายกบอกว่านายกก็ดูทุกเรื่อง
รู้ทุกเรื่องแต่รายละเอียดบางอย่างก็ต้องให้เขาชี้แจงสิจ๊ะ
แต่เพียงแต่รู้เนี่ยก็เก่งแล้วนะเออ นะ
ก็ความคืบหน้าต่างค่อยว่ากันต่อ

มีเรื่องอะไรก็ต้องโยนหานายกก่อนนะคะ